ชื่นชมสมฤดีแล้วนะครับเรามาดูข่าวเย็นไทยรัฐกันนะฮะ
แม่เป็นที่กล่าวถึงครับ
รายเดอร์อายุสามสิบสามปีที่ตามไปหาแฟนเก่าในที่ทำงานของเธอ
คุณสุภาพสตรีใจเย็นนะ
ก่อนจะดูคลิปนี้แล้วก็ดูความคืบหน้าของคดีนี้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

ครอบครัวเนี่ยมารับมาส่งครับ

หนูจะโดนหนักขนาดไหน
หนูเลยเลือกที่จะอยู่ในร้าน
คือวันนั้นวันนั้นเลยค่ะ

หนูอยากรู้แค่ว่าคดีหนูไปถึงไหน

เพราะทุกวันนี้ไปทำงาน
แม่ต้องหยุดขายของบ้างค่ะ

แม้ว่าจะเห็นพฤติกรรมของเขาไปแล้ว
ลองฟังเขาดูหน่อยไหมลองฟังเขาดูหน่อยไหม

มุมของเขาบ้างฟังเขาบ้างสิ

เหตุการณ์ในคลิปเป็นเรื่องเข้าใจผิด

แค่เอามือไปทุบกับผลักเท่านั้นเอง

แล้วไอ้คลิปเนี่ยในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่เนี่ย

รับว่ามีปัญหาเรื่องเงินจริง
ส่วนเงินดาวน์รถจักรยานยนต์ก็ผู้หญิงให้ผม
ด้วยความเสน่หาเขาพูดนะนะ

เขาบอกใครอยากลูกนี้รู้เรื่องนี้
เราไปถามคนรอบข้างดูก็ได้นะ
อ้าว ผมไม่ได้ต่อยพี่พี่เห็นไหมว่ามือผมผลักครับ ใช่ครับตรงหัวนี่ครับผลักแบบว่าเหมือนกับว่าผลักอย่างนี้ แต่เขาก้มลงผมก็ทุบหลังปุ้งปุ้งปุ้งแบบว่าตาม ตามคลิปอะพี่ผมไม่ได้ผิดอะไรพี่ ผมเรื่องคลิปมันตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ก็คือตามคลิปปฏิเสธว่าไม่ได้ต่อย
ราพี่คลิปที่เขาลงอะครับแล้วหลังจากนั้นอะ
ผมก็มีการได้เป็นง้อแฟนปกติครับพี่

ผมก็โอเคได้ดิวกันก็อยู่ด้วยกัน

นี่ค่ะเป็นการผลักใช่ไหมคะ
เป็นการผลักแบบกำมือ

แต่ว่าสุภาพสตรีเสียงในห้องคอนโทน
หึ่งขึ้นมาเลยแล้วคุณผู้ชมที่
ดูในเพจในไลฟ์อยู่เนี่ย

ผู้ก่อเหตุครับถูกตำรวจแจ้งสามข้อหานัก

มขืนใจผู้อื่นทำให้เกิดความหวัดกลัว
ทำให้เสียทรัพย์และหมินประมาท

ชนะชัยบอกว่า

สำนึกผิดแล้วที่ทำไปเนี่ยเพราะว่า

ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดนี่สงสัยจะยาว